คุณดิฉันมาแต่งตัวเต็มขนาดนี้

คุณคิดว่าดิฉันลงทุนขนาดนี้เพื่ออะไร
ทำแบบนี้แล้วก็คุณต้องไปแก้บนแน่เลย

เพื่อเพื่อเงิน

เพราะว่าวันนี้แต่งเต็มขนาดนี้
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการประกวดสุดตาช
ของเมืองนนทบุรี
อยากรู้ใช่ไหมว่าการประกวดนี้คืออะไร
ตามไปดูกันเลยจ้า

นี่คือการประกวดธิดาช้างเมืองนนท์ประจำปี สองพัน

ทำเป็นเล่นไปงานใหญ่งานช้างนะจ๊ะ

อยู่ที่ตะบนสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี

วันก่อนเขามีการจัดงานประกวดแบบยิ่งใหญ่เลยนะ
อย่างที่บอกไปก็คือธิดาช้างเมืองนนท์ประจำปี สองพันห้าร้อย

สวยมากนะคะมงกุฎเพชรนะคะ

แล้วก็เขารับสมัครสาวงามพลัดไซส์นะ

และคนที่ประกวดคุณสมบัติของคุณจะต้อง อะไร
น้ำหนักตัวเกินแปดสิบกิโลกรัม

คุณจะมาโชว์ความงาม
ความสามารถเพื่อช่วงชิงมงกุฎสายสะพาย
และเงินรางวัลรวมไปถึงของรางวัลอื่นอีกเยอะแยะมากมาย

นี่เลิศไหมคุณดู
ทีมงานของเราไปเก็บภาพตั้งแต่กำลังแบบว่าแต่งองค์ทรงเครื่องกันเลย

สวยเป๊ะปังอลังและออร่าจับแบบไม่มีใครยอมกันค่ะ
การประกวดครั้งนี้มาในคอนเซ็ปต์ช้างไทยค่ะคุณ

ง่ายเลยแต่ผู้เข้าประกวดผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องใส่ชุดไทยสวยงามในการร่วมการประกวดแบบนี้เห็นไหมคะ

สืบสารอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยเอาไว้ให้คงอยู่นะคะ
ซึ่งในงานครั้งนี้ก็จะมีผู้เข้าประกวดที่มาจากทั่วทุกสารทิศเลย
รวมกันแล้วกว่าสี่สิบสาวงามมาร่วมชิงชัยคว้ามงกุฎธิดาช้างเมืองนนท์
บอกเลยคุณบรรยากาศโอ้โหเต็มไปด้วยความเซอร์ไพรส์เต็มไปหมด
ผู้เข้าประกวดนะคะจะได้เจอคำถามชิงไหวชิงพลิบเหมือนประกวดนางงามเลยคุณ
นี่ก็คือนางงามเวทีหนึ่งที่ด่งดังมาก
กรรมการเขาจะให้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบสิบสามคนมาจับฉลากพยัญชนะไทย
เพื่อตอบคำถามอย่างสร้างสรรค์อย่างเช่นจอจาน
ต้องตอบออกมาให้ได้พยานชนะไทยตัวนั้น
สำหรับผู้เข้าประกวดหมายถึงอะไรจอจานยกตัวอย่าง

ก็จะถามเร็วดิถามเร็วก็นึกได้แค่นี้
คือคุณต้องตอบให้ได้ใจคณะกรรมการภายในเวลา สามสิบ วินาที

จอจานใช่ไหมอย่างเช่น

เพราะว่าความจริงใจนั้น
คนเราสามารถมอบให้กันและกันได้
ความจริงใจถ้าเรามีให้แก่กัน
เราก็จะทำให้สังคมไทยของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
ขอบคุณค่ะ

ถึงแม้ว่าคำถามจะยากขนาดไหนนะคุณ
แต่เชื่อไหมว่าแต่ละคนเขาตอบได้โดนใจคณะกรรมการ
จนคว้ารางวัลชนะเลิศกันไปแล้วนะจ๊ะ
มีรางวัลถึงสามคนด้วยกันเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์

สามคน โอ้โหกินกันไม่ลง
ใช่คือการประกวดเนี่ยนะคะจะเป็นหญิงแท้หนึ่งคน
และบุคคลเพศทางเลือกสองคนที่ได้รับรางวัลก็คือคลองถ้วยร่วมกัน

ผู้ชนะคว้ารางวัลไปแบบจุกได้เงินรางวัลไปคนละเจ็ดพันบาท เยอะดูนะ
สะพายพร้อมมงกุฎประจำตำแหน่งและของรางวัลอื่นอีกมากมาย
ส่วนคนที่ไม่ชนะไม่ต้องเสียใจไป
เพราะเขามีรางวัลปลอบใจเป็นถ้วยรางวัลให้
แล้วก็รางวัลตำแหน่งอื่นด้วยนะคะ
สิริรวมมูลค่าของรางวัลกว่า สามหมื่น บาทเลยคุณ
อะเข้าเอาอย่างนี้ คือถ้าเกิดว่าปีหน้าฟ้าใหม่
และเขามีโอกาสสาวพลัสไซส์คนไหนอยากจะลงแข่งขันธิดาช้างเมืองนนท์

นนทบุรีเขาจะมีแบบว่ารายละเอียดบอกนะคะ

เตรียมร่างกายเราให้พร้อม
เหมือนที่ฉันเมื่อกี้นั่งทาน

แต่ถ้าแปดสิบพลัสอันนี้ผมบอกเลยนะว่า

คุณได้เพราะว่าเขาบอกว่าเขารับสมัครแบบเพศทางเลือกได้ด้วย

ถ้าคุณแต่งหญิงนี่ฉันว่าคุณจะสวยมากอีกคนนึง ไม่ธรรมดา

ถ้าจะให้ผมลงประกวดคุณต้องเพิ่มรางวัล

มงกุฎทุเรียนทุ่มใส่คุณอะ

แต่ดูเนี่ยบรรยากาศสวยงามแบบนี้ก็มีมาฝากกันนะครับ